นี่พูดถึงนะเรื่องผีนะ

ผีที่พี่เล่าผมฟังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ช็อกตาย

หาเรื่องหาเรื่องแล้ว เอาสักเรื่องเอาสักเรื่องหนึ่งที่พี่เล่าผมฟังอะ
มันยังไง คนเรามันไม่แน่อะพี่นะ

ให้น่าสงสารจะพาไป เกมต่อ ชีวิต เฮ้ย พี่เอพี่เอ นั่งนั่งนั่งมาตรงนี้พี่มาตรงนี้เออ ฟังผีสิ มาฟัง ชอบผี
ระวังนะ เอาให้ช็อกกันไปข้างเลย กูลุ้นอยู่นานแล้ว

พี่พี่ฮะเอางี้ดีกว่าเขาไหน

เข้าลูกค้าเข้า โอ้คนอวนมา ลูกค้ามาแล้ว เฮ้ยนี่ก็ผีเนี่ย ผีเสื้อสมุทรหรือเปล่าเนี่ย ผีอะไร คนค่ะคน

ให้เห็นเป็นตัวเลย ใช่ไหมเนี่ย คนคนนะ

อะไรครับเนี่ย เอามาซื้อของเหรอ น้องน้องน้องมาซื้อของค่ะ ใช่
โอ้โห น้อง น้อง โอ้ยนี่แบ่งให้เช่า

ไม่ใช่หมูสามชั้น ไม่ใช่คอนโด

ไอ้ตายลูกน้ำตัวใหญ่กว่าโอ่งอีก

ว่าจะช้อนไปให้ปลาสักหน่อยนี่คงไปทั้งตู้ไว้เนี่ย
เฮ้ย ลูกน้ำ

อย่ากวนนี่ถามดีๆด้วยความเป็นห่วง

ไม่ตอบรับไม่สาร

โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

นี่ท้องคนนะไม่ใช่ท้องช้าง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

มาอยู่กับแฟนอุ้ย

ปากดีนะมึงนี่หาเรื่องอักเสบซะแล้ว อ่า
นะคะ อ๋อ พูดดังๆหน่อย ฟันนะ

วันนั้นพี่หนูไปนั่งดูลิเกเขาร้องลิเกจีบหนูพี่

เหมือนลำโพงเลย เฮ้ยไงพอเขาร้องลิเกจีบปั๊บ ก็เขาก็ตื้ออะก็เลยเอา

หนูด้วย เหรอ เขาตื้อ ใช่ ใช่ค่ะ ลิเกตาบอดเปล่า ไม่ใช่ ดู

เวลาปาก รัก หนูถามชื่ออะไร

ชื่ออะไรคะ เฮ้ย พี่เอชายาค่ะ

แอบซุกกิ๊กไว้ก็ไม่บอก

ไม่รู้ว่างานนี้คุณเอจะแก้ข่าวยังไง
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อ